ส่วนเรื่องนี้แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลนะคะ
มีผู้ชายคนนึงอะค่ะเขาตกจากนั่งร้าน
แล้วส้นเท้าเนี่ยเขาหักทั้งสองข้าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอบางปะหันจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ
ก็ไปเข้าเฝือกที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
แต่ว่าเขาปวดจนทนไม่ไหวอะค่ะ
ไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แต่ว่าทีมแพทย์พยาบาลห้องฉุกเฉิน
พูดจาไม่ดีจนคนไข้คลานออกมา
คลานออกมาขอให้ญาติช่วย
เพราะทนไม่ไหวปวดมาก
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับคนเจ็บ
แล้วก็เป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้นี่ค่ะ
คือนายวีระศรีอ่อนรอดอายุสี่สิบเอ็ดปีคนเจ็บนะคะ
ทีมข่าวของเราไปคุยด้วยก็เขาก็ใส่เฝือกอ่อน
ส้นเท้าเขาหักสองข้างนี่นะคะเดินไม่ได้

นายวีระบอกว่าตัวเขาเป็นช่างเชื่อมในโรงงานแห่งหนึ่ง
ตอนที่ทำงานนั่งร้านซุดตัวเขาก็กระโดดหนี
ส้นเท้าหักค่ะ ก็เข้ารับการรักษาตัวตามสิทธิ์บัตรทองที่โรงพยาบาลใกล้บ้าน
ตอนช่วงเวลาประมาณสิบเอ็ดโมงเมื่อวานนี้นะคะ
คุณหมอก็ใส่เฝือกอ่อนให้ให้ยามากินแล้วก็ให้กลับไปพักผ่อนที่บ้าน
ตกเย็นปวดค่ะมีอาการปวดมาก
ก็เลยขอไปรักษาที่โรงพยาบาลประจำจังหวัดเพราะว่าปวดจนทนไม่ไหว
ตอนนั้นนอนรอในห้องฉุกเฉินครึ่งชั่วโมง ก็ร้องขอยาแก้ปวด
เจ้าหน้าที่ในห้องฉุกเฉินถามว่าเอายาอะไร
นายวีระบอกว่าผมก็ตอบไปว่าเอายาอะไรก็ได้
เจ้าหน้าที่หายไปเลยค่ะหายไปนานเลยค่ะ
แล้วก็มีผู้ป่วยฉุกเฉินเข้าไปในห้องฉุกเฉินด้วย
เจ้าหน้าที่เขาก็รีบไปดูนะคะแต่นายวีระบอกว่า
ก็ยังมีพยาบาลคนอื่นอยู่อีกตั้งหลายคน
ทำไมไม่มีใครสนใจเขาเลยคือเขาปวดมากจนทนไม่ไหวจริง
ก็ร้องขอเจ้าหน้าที่ว่าเรียกญาติให้หน่อยขอเจอญาติหน่อย
แต่ไม่มีใครสนใจครับเขาก็ปวดด้วยโมโหด้วย
ตะโกนบอกไปว่าถ้าไม่ไปตามญาติให้เนี่ยผมไปเองนะ
มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายค่ะใส่เสื้อคลุมสีชมพู
ตะโกนบอกว่าอยากไปก็เดินไปเลย
นายวีระบอกว่าโอ้โหผมก็เลยลุกจากเตียงเลย
แต่ด้วยความที่เขาปวดนะคะส้นเท้าเขาหักเขาเดินไม่ไหว
ยังใส่เฝือกอ่อนอ่อนอยู่ด้วยยืนยังไม่ได้เลยนี่นะคะ
แล้วก็ไม่มีใครสนใจเขาเลยค่ะเขาคลานออกมาค่ะ
นายวีระยืนยันว่าคลานออกมาจนถึงประตูหน้าห้องฉุกเฉินเลยนะคะ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ผู้ชายมาถ่ายคลิปวิดีโอเอาไว้

นายวีระบอกหลานผมต้องมาประคองผมขึ้นรถเข็น
วินาทีนั้นคิดเลยว่าไม่เอาแล้ว ไม่รักษาตัวที่โรงพยาบาลนี้แล้ว
โทรศัพท์ให้แฟนมารับแล้วก็ที่โรงพยาบาลก็ไม่มีใครสนใจเขาเลย

หมอครับผมขอยาผมกินหน่อยครับผมไม่ไหวแล้วครับผมก็ตะโกน
บอกกับหมออย่างนี้ หลายเที่ยวอยู่ผมบอกผมไม่ไหวแล้วครับ
เสียงดังเนี่ยครับ
แล้วขณะที่เราคานออกมาเนี่ยคือมีเจ้าหน้าที่มาจับไหมหรือว่า
มีเลยครับไม่มีไม่มีใครมาจับผมยกขึ้นเลย
ภรรยาของนายวีระค่ะนางสาวเบนจมาศนุสติอายุสามสิบห้าปี
เล่าให้ฟังว่าก็เคยได้ยินแต่คนพูดต่อกันมา
เกี่ยวกับการบริการผู้ป่วยของโรงพยาบาลแห่งนี้
ก็ไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองเสียความรู้สึกมากนะคะ
กับการบริการที่ไม่ดีกับเจ้าหน้าที่แบบนี้ค่ะ
ซึ่งล่าสุดนะคะคุณผู้ชม หัวหน้ากลุ่มสำนักงานสาธารณสุข
จังหวัดพระนครศรีอยุธยานายประกิตโพธิอาจ
ก็เข้าพบนายวีระกับญาตินะคะก็ไปคุย
ไปคุยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไง
ตัวคนเจ็บต้องการอะไรอยากจะหาข้อยุติ
ระหว่างตัวคนเจ็บกับโรงพยาบาลคู่กรณี
แล้วก็จะนำไปปรับปรุงแก้ไข
เรื่องต้นตอนนี้นะคะก็ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางโรงพยาบาลต้นเรื่อง
ก็มีการคุยข้อมูลจากสองฝ่ายก่อนนะคะ

แล้วก็ต้องฟังคำชี้แจงจากทางโรงพยาบาลเพิ่มเติมด้วยนะคะ